คุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนั้นคือเราได้เห็นภาพที่แบบครอบครัวไปรับแล้วเนี่ยนะฮะ
มันยังมีอีกหลายครอบครัวครับที่ คนในครอบครัวไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็ยังไม่ทราบชะตากรรม
อย่างเช่นเนี่ยฮะที่หนองบัวลำพูที่ผมบอกนะครับภรรยาก็บอกว่าแฟนนุ่มนะครับ
ถูกจับเป็นตัวประกันที่อิสราเอล ยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับ
คือทางผู้ว่าครับผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พมนะครับ
ไปเยี่ยมปลอบขวัญ แล้วก็มอบถุงยางชีพเงินสงเคราะห์เบื้องต้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ให้กับครอบครัวของคุณภัยบูลรัตนิน
อันนี้เป็นเป็นคลิปเหตุการณ์ที่บอกว่าถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะครับ
แรงงานไทยที่มีรายงานว่าเนี่ยที่ถูกทางฮามาสนะจับเป็นตัวประกันไป

ภรรยาของคุณภัยบูลครับชื่อว่าคุณรุ่งรัฐดาบอกว่านับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
ก็ติดต่อสามีไม่ได้นะครับ
ขณะเดียวกันเพื่อนสามีครับส่งคลิปเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่า
แรงงานไทยสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนประมาณนี้นะครับ
ถูกกลุ่มคนที่พูด ภาษาอาราบิกอาหรับเนี่ยนะฮะคาดว่าเป็นกลุ่มฮามาส
จับใส่รถพ่วงลากจูงนะฮะหลังจากนั้นก็ พาไป
แต่ไม่แน่ใจว่าไปที่ไหนครับแล้วก็แจ้งว่าหนึ่งในคนที่ถูกจับก็คือสามีของเธอ
จนถึงขณะนี้คุณผู้ชมครับผ่านมา ห้าหก วันเนี่ยยังไม่ทราบเลยนะว่าล่าสุดเป็นอย่างไรครับ
ก็ได้แต่หวังค่ะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ เห็นคลิปแล้วก็เห็นใจเลยนะ นะครับตอนนี้ยังไม่ทราบข่าวเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร
หลังจากที่อย่างที่บอกว่าเพื่อนสามีนั้นบอกว่าถูกจับเป็นเป็นตัวประกันนะครับนะครับ เอาใจช่วยนะครับขอให้ทุกอย่างนั้นจบด้วยดี